ขึ้นเหนือไปแอวเจียงใหม่เจ้า
ไปสัมผัสอากาศหนาวเคล้าดนตรี
คุณผู้ชมค่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
บรรยากาศนี่บอกเลยว่าพี่แจ๊กกะรีนเขาการันตีความคึกคักมากเวอร์
แถมที่สำคัญได้ปะกับหนุ่มเหนือตัวนะเจ้า
ส่วนจะเป็นภัยตามพี่แจ๊กกะลีนไปพอกันเลยเจ้า
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ เกิดมา สีฟ้าเอ้ยแสนสุดโสภา
แล้วสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแจ๊กกะรีนอยู่ที่งานเชียงใหญ่เฟสค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ได้เป็นโควิดนะคะ
ฝนตกตลอดเลย ก็เลยแบบว่าเป็นหวัดนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้จะพาไปตะลุยบรรยากาศนะคะคอนเสิร์ตเชียงใหญ่เฟสนะคะ
รับรองว่าม่วนซื่นสวัสดีเจ้าแน่จ้ะ

เดี๋ยวไปดูได้เลย
ขอเราสองคนได้
และความสนุกนะคะก็ไม่ได้มีแค่หน้าเวที
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่หลังเวทีนะคะ

เรามีนัดกับพี่ปั๊บนะคะแต่ว่าแกติดโควิดก่อน
ไม่เป็นไรค่ะหลังเวทีเราเจอใคร
นี่เลย วงเคลียร์ลงลงจากเวทีมาหมาดเลยนะคะ

ว่าเดี๋ยวนี้พวกเราวงเคลียร์เพิ่งลงจากเวทีมาเชียร์ใหญ่เฟส

เป็นไงบ้างคะขึ้นเหนือคราวนี้แล้วก็กลับมาเชียงใหญ่เฟสครั้งที่สาม

คือขึ้นเวทีไปแล้วมองไปคือแบบสุดตาสุดหูตาเลยคนเยอะมากแล้วก็
คนดูวันนี้สุดยอดมากเพราะว่าฝนตกไปเมื่อเย็น แต่ทุกคนก็คือแบบ เต็มที่สนุกมาก จริง เต็มที่
มาเหนือถ้าถามว่าอยากกินอาหารเหนือเสร็จจากคอนเสิร์ตได้อยากกินอะไรคะอาหารเหนือ
อยากกิน ข้าวซอย

ยังไม่ได้กินเลยมาเนี่ยแต่ว่าไปกินอย่างอื่นมาแต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวซอย

อยากกินหมูกระทะ

มี

เจอเยอะมากเยอะเป็นล้ำเป็นเหลือนักขนาดเลย
ชุดนี้ไปเพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่า
อากาศที่โน่นเนี่ยกลางวันเนี่ยนะยี่สิบต้นนะจ๊ะ
อากาศหนาวนะแต่แม่ของเราแซ่บร้อน
ไฟร้อนอุ่นไอให้บรรยากาศในคอนเสิร์ตเขาอบอุ่นขึ้น
ใช่ช่วงนี้ใครที่จะไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะ
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง
ถึงเรื่องของการเดินทางก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ